มีการออกมาบอกว่าจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหากับอีกคนนึงที่เป็นกุญสือ อ่า
หลายคนก็จับตาดูไปที่ทนายตั้ม ซึ่งวันนี้ทนายตั้มออกมายืนยันแล้วนะคะว่าเขาไม่ใช่กุญสือ
แล้วถือแบบมาพร้อมกับถือไพ่ใบสุดท้ายเป็นลักษณะสำนวนนะคะ
มีไพ่ใบสุดท้ายพร้อมจะทิ้งถ้าทิ้งมาแล้วเนี่ยทัวร์ลงตำรวจแน่นอนนะคะ
แต่ที่ทิ้งมาวันนี้แล้วคือระเบิดนะคะ
ดูกันหน่อยวันนี้ความเคลื่อนไหวของทนายตั้มหรือนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยเป็นยังไง
ออกมายืนยันแล้วล่ะว่าไม่ใช่กุญสือให้คนบนเรือแต่ยอมรับว่าคนบนเรือสองคนมาเจอเขาจริง
แต่ไม่ได้จ้างให้เป็นทนายให้แล้วไม่ได้รับเป็นทนายด้วย
รวมถึงเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องแนะนำให้รอดจากคดี
แล้วทนายตั้มบอกว่าเขามองว่านี่เป็นแผนของตำรวจ
ต้องการเบี่ยงประเด็นเพื่อลดข้อผิดพลาดของตัวเอง
ไม่ว่าจะเป็นการสอบปากคำล่าช้าแล้วก็เรื่องอื่นอีก
ทนายตั้มบอกว่าตนเองยังมีไพ่ใบสุดท้าย
พูดไปทัวร์จะไปลงตำรวจก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะคะ
นี่แหละค่ะวันนั้นเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกวันนั้น
พบคนบนเรือที่ร้านอาหารย่านราชพฤกษ์จริง
แต่คุยกันไม่นานแค่สิบห้านาทีก็ไม่ได้แนะนำอะไร
ประเด็นนี้เป็นการปล่อยข่าวพยายามให้สังคมเข้าใจว่าเป็นตนเองก็คือกุญสือคนนั้น ทั้งๆที่ไม่ใช่ความจริงทนายตั้มพูดอย่างนี้ค่ะ
บอกว่ามีบุคคลอยู่สามกลุ่มที่ไปพบคนบนเรือเขาเนี่ยเป็นกลุ่มที่สามกลุ่มแรกก็คือทนายความ

ซึ่งคุณแตงโมเป็นน้องสาวไม่มีทางไปรับทำคดีให้คนบนเรืออยู่แล้ว
แล้วก่อนหน้านี้ที่ทนายเดชาพูดนั้นก็ไม่ได้หมายถึงตัวเขา

ว่าทนายเดชาเองก็ควรพูดให้ชัดเจนว่าไม่ใช่ทนายตั้ม

หลังเกิดเหตุไม่กี่วันตนเองเคยไปให้การกับตำรวจ
วันนั้นได้พบกับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
และผู้กำกับสพเมืองนนทบุรี

ทนายตั้มบอกนะคะบอกว่าตำรวจบอกว่าให้ตนเองให้การ
คนบนเรือทั้งปอและโรเบิร์ตไม่มีพิรุษ
ตนเองก็ตกใจและบอกไปว่าทำไม่ได้
เพราะคนบนเรือเจอแค่สิบห้านาที
เขาก็เลยบอกว่าขอตั้งคำถาม

และมีการวางแผนดึงตนเองเข้ามา

เชื่อว่าต้องการให้คำให้การของตนนั้น

ไปฟังเสียงทนายตั้มกันหน่อยค่ะ
วันที่ผมไปให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับ

ตำรวจอีกสองสามคนพนักงานสอบสวนคนหนึ่ง
อีกสองสามคนผมไม่รู้ว่าใคร
ก็ได้มีการคุยกับผมแล้วก็บอกกับผมตรงเลยว่า
ต้องการให้ผมเนี่ยนะครับมาให้การนะครับว่า
ปอกับเบิร์ดที่มาปรึกษาผมเนี่ยไม่มีพิรุธ
เขาบอกที่เรียกผมมาต้องการแค่นี้เอง
ผมบอกเฮ้ยผมใช้บริการอย่างนั้นได้ยังไงครับ

เอามาพูดกับสื่อว่าผมไปรับรองให้พวกนี้

เขามาปรึกษาผมแล้วก็พูดอย่างที่เขาออกสื่อจริงแค่นี้
แต่ไปลงรายละเอียดว่าพิรุธไม่มีพิรุธอะไรอย่างนี้

แปลกดีครับผมรู้สึกแปลกใจแน่นอน

ผมก็รู้สึกอุ๊ยแล้วครับว่าทำไมถึงมาบอกให้เราให้การแบบนี้
ผมยืนยันมาตลอดนะครับว่าผมไม่ได้เป็นกุญสือให้กับทุกคนบนเรือ
แต่ผมยอมรับตั้งแต่ต้นนะครับว่าปอกับเบิร์ตเนี่ย
แล้วก็มาหาผมจริงเมื่อวันที่ยี่สิบห้าตอนห้าโมงเย็น

แต่ผมไม่ได้เป็นทนายให้เขาเพราะเขามีทนายความอยู่แล้ว
ที่ตำรวจเนี่ยปล่อยข่าวมาเรื่องนี้นะครับ
ผมบอกเลยนะครับต้องการที่จะเบี่ยงเบนประเด็นของสังคมนะครับ
เบี่ยงเบนประเด็นของสังคมให้เรื่องเนี้ย
คนมากบจุดผิดพลาดของตำรวจ
ตอนนี้ก็กลับจะมาโยนว่าเป็นเพราะมีกุญสือนะครับ

พอฟังอย่างนี้ก็น่าสนใจนะคะ
ว่าไพ่ ที่ถืออยู่คืออะไรนะคะสำหรับ ทนาย ตั้มค่ะอืมงานชุก จริงๆนะ